เขาว่าเป็นคู่ชีวิตก็อยู่กันจนแก่จนเท่า
แล้วพอมีคนหนึ่งเสียอีกคนนึงเสียตาม
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้คือหมอดูทักไว้แล้ว
หมอดูทักลูกหลานบอกว่าอย่าไปแยกคุณตากับคุณยายจากกัน
ไม่งั้นนะถ้าแยกจากกันจะมีคนที่ตาย

โอ้โห นี่คุณผู้ชมฮะคือหมอดูเนี่ยทักเอาไว้แล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปหลังจากที่ได้รับทราบเรื่องราวตรงนี้นะครับ
เมื่อพบว่าครอบครัวบอกว่าสามีภรรยาอายุวัยกว่า เจ็ดสิบ ปี
ทั้งคู่เสียชีวิตในวันเดียวกัน
คือวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยร่างของทั้งคู่นะฮะก็คือคุณยายบัวงามมาสหมายอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ
แล้วก็คุณตาวิชัยอดทนท่านอายุ เจ็ดสิบหก ปี
เป็นภรรยาและเป็นสามีภรรยาและเป็นคู่ชีวิต
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาอยู่คู่กัน
ที่วัดพลงช้างเผือกจังหวัดระยองนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวอยากรู้เรื่องราวตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ลูกชายของคุณตาคุณยายนะครับบอกว่าก่อนที่พ่อแม่จะเสียชีวิตนะครับ
จริงแล้วทั้งคู่อยู่บ้านเดียวกัน
ต่อมาคุณแม่ป่วยลูกชายก็เลยตัดสินใจ
ต้องแยกตัวคุณแม่ออกมาจากคุณพ่อเพื่อไปรักษาตัว
คือลูกชายแกก็มีเหตุผลนะบอกว่าคนป่วยอยู่ด้วยกันกับคนป่วย
เดี๋ยวจิตใจจะไม่ดีนะครับขอแยกมารักษากันก่อนนะครับ
ทีนี้พอมาถึงช่วงเช้าของวันที่เก้าพฤษภาคม
คุณแม่ที่ลูกชายดูแลอยู่เสียชีวิต

คุณพ่อมาเสียชีวิตตามไปนะครับ
ทั้งที่คุณพ่อยังแข็งแรงเป็นปกติดีนะ
ทำให้ส่วนตัวแล้วก็ทางลูกหลานเชื่อแบบนี้ครับ
เชื่อว่าสาเหตุที่ทั้งคู่เสียชีวิตไปเกือบพร้อมกัน
เพราะลูกหลานยังไม่ทันได้ทำพิธีสะดอกเคราะห์

วัดคลองป่าไม้ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ทักเอาไว้บอกว่าแม้ทั้งคู่จะเจ็บจะป่วยอย่างไรก็ตาม
อย่าแยกทั้งคู่ออกจากกัน อย่าพรากท่านทั้งคู่นะครับ
จะไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ตามหรือจะไปรักษาที่ไหนก็ตาม
แต่อย่าพรากทั้งคู่แต่ลูกหลานก็มาคิด
ไม่ให้พรากแล้วจะทำยังไง ลูกหลานก็เลยขออนุญาตในการพราก
แต่ถ้าพรากทั้งคู่ออกจากกันต้องมีวิธีสะดอกเคราะห์
หมอก็เตรียมเลยนะเขียนอะไรนะ สิ่งต่างที่ลูกหลานต้องเตรียมไว้ในกระดาษเลยนะ
ต้องเตรียมแล้วมาทำพิธีสะดอกเคราะห์ยังไงบ้าง
แต่ลูกหลานบอกขออีกสักสองวันเพราะตอนนี้กำลังดูแลพ่อแม่อยู่
ยังไม่ทันได้ทำพิธีสะดอกเคราะห์คุณก็มาพรากจากกันไปแล้ว
ฟังเสียงลูกชายหน่อยนะครับ
ยังไม่ยังไม่ได้ไปทำ มาเกิดมาเกิดเหตุการณ์ก่อน ยังไม่ทันไปทำ ก่อนนะก็คิดว่าเสียคนเดียวไงเพราะว่าจะเอาไปคนเดียว แต่ทำไปทำมาไปทั้งคู่เลย ครับ ครับ อืม ผมก็ งงกัน อืมคุณพี่คิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ มันก็ มันเป็นความเชื่อเนาะ เราก็ห้าสิบห้าสิบแต่แต่ แต่ผมว่าผมเชื่อ ครับ
ลูกหลานบอกเชื่อนะครับคือต้องแยกท่านต้องพรากท่านแหละ
แต่ก็พยายามจะหาทางแก้ด้วยการไปสะดอกเคราะห์
ส่วนนักข่าวของเราเดินทางไปเจอกับหมอวังนะฮะ
อาจารย์วังหมอดูที่ทักทำนายไว้นะฮะ
หมอดูยืนยันแบบนี้บอกว่าตรวจดวงชะตาของคุณตาคุณยาย
วันที่วันเกิดอะไรทั้งเรียบร้อยแล้วล่ะ
ก็เลยบอกว่าทั้งคู่เขาเป็นคู่ชีวิตกัน
หากต้องพรากต้องแยกจากกันต้องทำพิธีต่อชะตาสะดอกเคราะห์
ก็บอกลูกบอกหลานเขียนไปเลยนะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะฮะ
ลูกหลานบอกขอสองวันนะสองวันจะรีบทำนะครับ
ปรากฏมาทราบว่าทั้งคู่เสียชีวิตนะฮะ
หมอดูเคยทักไปหลายคนแล้วนะคนในชุมชนหมู่บ้านเนี่ย
ทักเด็กวัยรุ่นไปว่าอะไรรู้ไหม
วันนี้อย่าไปขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ของตัวเองหรือมอเตอร์ไซค์ของคนอื่น ค่ะ
ทีนี้เพื่อนมารับเพื่อนมาเบิ้ลเครื่องอยู่หน้าบ้านเป็นชั่วโมง
รอให้เด็กวัยรุ่นที่หมอดูเนี่ยเตือนหมอดูทักเนี่ย
พาไปห้าง ปรากฏว่าเด็กวัยรุ่นก็ทนไม่ไหว
เพื่อนเบิ้ลเครื่องรออยู่โอเคไปซ้อน
ขณะเดินทางไปห้างอุบัติเหตุตายตามที่หมอดูทัก
หมอดูบอกว่าจริงแล้วคนที่จะมาทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้เนี่ย
ก็เป็นพระพระในวัดนี่แหละไม่ใช่หมอเอง
แค่เป็นคนดูแต่พระท่านจะทำพิธีให้

เลยนะคุณเพราะว่าถ้าเกิดในมุมสมมุติการรักษาการรักษา
ก็ต้องแยกไปรักษาเพื่อให้คุณหมอก็ได้ทำการรักษาได้โอเค
ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีอีกท่านหนึ่งมาคอยอยู่ข้างด้วย
แต่หมอดูท่านก็บอกว่าต้องทำพิธีไงสะดอกเคราะห์ไว้ก่อนซะ
แต่ลูกหลานยังไม่ทันทำนะครับ